กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤต

ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เดี๋ยวเราจะฟังเฉลยพร้อมกันแล้วนะครับทั้งหมด

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบอร์โทรศัพท์ของยายที่ขึ้นต้นด้วย
มีเลขสี่ตัวสุดท้ายคือเลขอะไร

คุณยายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ หกหก

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

เบอร์โทรศัพท์ของยายนะครับ

ถูกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต

เด็กน้อยก็พลอยดีใจไปด้วยเนาะ

ถ้าหลานยิ้มใส่ทีนึง

ฟังเฉลยข้อที่สองพร้อมกันเลยนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
พ่อขุนผาเมืองเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์อะไร

โต้งเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ถ้าถูกข้อนี้คือหนึ่งหมื่น
บาทนะครับ ถูกไหมถูกถูกถูก ถูกถูก
คุณยาย แม่

ตอนนี้ได้ทุนไปต่อลมหายใจ หนึ่งหมื่นบาท
ข้อต่อไปได้เงินแสนถ้าไม่ผิดเลยนะครับก็สามารถลุ้นเงินล้านได้
เรามาดูกันต่อไปเลยครับว่าข้อนี้จะสามารถตอบถูกหรือไม่
เฉลยเรื่องต่อไปนะครับจะขอเลือกเฉลยจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อุปกรณ์ใดต่อไปนี้มีน้ำหนักมากที่สุด
ตัวเลือกที่สอง
พี่อ้อยเลือกตอบ ตัวเลือกที่สอง

ผมขออนุญาตชั่งนะครับเราจะชั่งพร้อมน้ำหนักกับถาดนะฮะ
น้ำหนักถาดนี้มีน้ำหนักเท่ากันหมดนะครับคุณผู้ชม
ย่อยมาดูใกล้ๆได้นะฮะ
เริ่มจาก ตัวเลือกที่หนึ่ง

ผมขอเลือกช่างตัวเลือกที่สามก่อนนะครับ
น้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่า

นะครับ เพราะฉะนั้น
ตัวเลือกที่สามนะครับ
เป็นตัวเลือกที่หนักที่สุดอยู่ในตอนนี้นะครับ

ตัวเลือกที่สองที่พี่อ้อยเลือกนั้น

มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ

กว่า

มาก
มากกว่าถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกครับ
ตรงนี้ไงพี่อ้อย
ใจดีใจ เป็นยังไงพี่อ้อย เป็นยัง

กำลังตั้งสมาธิว่าจะฟังข้อที่สี่ค่ะ
เหรอโอ้ย

แสนบาท
ข้อสุดท้ายที่เหลืออยู่นี่นะครับ

ครอบครัวของคุณยายแจ๋วนะครับว่า

ในวันนี้นะฮะพร้อมหรือยังครับ

เฉลยเรื่องละครไทย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ได้ถูกสร้างเป็นละครโทรทัศน์

รวมทั้งหมดกี่ครั้ง

เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสี่ครั้ง
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ผิดนะครับ ไม่เป็นไร

สำหรับละครเรื่องคู่กรรมเนี่ยนะครับ
ที่ถูกสร้างมาทั้งหมดเลย

ปีที่สองก็คือ สองพันห้าร้อยสิบห้า

และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ

บาท

ไปกู้วิกฤตตรงส่วนไหนก่อนครับ

ไปซื้อจักรให้แม่อ้อยของน้องเนส

อันนี้ข้อแรกเขาจะได้กินไปนานๆกิน

ข้อสองนี่แหละสำคัญที่สุด

เครื่องใช้แพทย์ ของน้องเนสแล้วก็แพมเพิร์สนม
ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะและขอให้ยายมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
นี่คืออนิสงฆ์แห่งความรักแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ
ถือว่าในวันนี้ถึงน้องเน็ตจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร
แต่ที่ถือว่าลูกคนนี้เกิดมาให้คุณกับเราก็แล้วกัน
เนฟ โชคดีนะลูกนะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูก
คุณยายขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที

วันนี้ลาไปก่อนครับเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
วันนี้ยายได้เงินหนึ่งแสนบาทยายดีใจมากค่ะ
สิ่งแรกอย่างแรกยายก็จะเอาไปซื้อจากให้แม่น้องนิ

อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้พาน้องเนสไปหาหมอ
ซื้อแพนเพิร์ตซื้อนม
อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ทุกข์สุดๆ
ยายจะแบ่งปันไปให้เขามั่งจ้า
ยายอยากขอบคุณพี่เท่ที่แนะนำมา
รายการเกมต่อชีวิตที่ช่วยต่อลมหายใจให้ยายกับลูกๆ
ยายจะจำไม่มีวันลืม